พาคุณผู้ชมไปที่เกาะสุกรที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ก่อนหน้านี้เราเคยพาไปดูแล้ว
ที่ควายหรือว่ากระบือเขาไปอาบแดดเล่นน้ำ
คราวนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูบ่อน้ำมหัศจรรย์
อยู่ติดกับทะเลแถมยังอยู่บนเกาะ
แต่เชื่อไหมครับว่าใกล้ทะเลขนาดนั้น
แต่ในบ่อน้ำในบ่อไม่ใช่น้ำเข็ม

โดยประธานชมรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดตรัง
ก็คือประธานลือพงศ์อ๋องเจริญ
พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสุกร

นายกราตรีจิตหลังนะครับ
พาไปชมบ่อน้ำมหัศจรรย์แห่งนี้
ตั้งอยู่ จุด ชมวิว บ้านเสียมไหม เอาเลยน้องไม่ต้องมาช่วยตัง นั้น
สภาพของบ่อติดถนนแล้วก็ติดชายหาดแคบ
เมื่อน้ำทะเลขึ้นจะท่วมพื้นบ่อที่เป็นพื้นซีเมน
เมื่อน้ำทะเลลดก็จะเห็นชายหาดเล็ก
ที่มีด้วยกันสองบ่อแบบที่เขายืนกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
น้ำที่ตักขึ้นมาพบว่าใสสะอาด
ลองดื่มดูแล้วคุณตอนแรกก็นึกว่าน้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลลง

แต่ปรากฏว่าผลจากการพิสูจน์การดื่มดู
ยืนยันได้เลยว่าเป็นน้ำจืดไม่มีความเค็มเลยสักนิด

เพราะว่าบ่อน้ำอยู่ติดกับทะเลแล้วก็อยู่บนเกาะด้วย

โดยนายกหญิงนะฮะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสุกร
บอกว่าบ่อน้ำแห่งนี้อยู่คู่กับคนเกาะสุการ
มาหลายชั่วอายุคนเป็นบ่อน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้งนะคุณ
ไม่ว่าจะเจอภัยแรงก็ตามก็ไม่แห้ง
ก็เป็นน้ำจืดที่เลี้ยงคนในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ
ผู้ที่ประกอบอาชีพเดินเรือมักจะต้องแวะมาเอาน้ำจืดที่นี่เสมอ
แปลกนะ ไม่ใช่บ่อเล็กนะบ่อใหญ่มากนะคะ

ขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสุกร
ได้รับงบประมาณกว่า ห้าล้านแปดแสนบาท
สำหรับปรับภูมิทัศน์บ่อน้ำมหัศจรรย์แห่งนี้
โดยก่อสร้างบันไดและที่นั่งเพื่อให้เกิดความสวยงาม
แล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยว

มีแหล่งน้ำจืดได้ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ
เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่สมบูรณ์
แล้วก็บอกแล้วว่าไม่มีวันที่น้ำจะเหือดแห้ง

คือแปลกไงเขาบอกว่าพอน้ำขึ้นเนี่ย
น้ำทะเลก็เข้าซัดเข้ามาในบ่อน้ำนี้
แต่ปรากฏว่าน้ำจืดนี้ก็ดันน้ำทะเลออกไปได้